ที่สังคมก็ให้ความสนใจพอสมควรเลย
กรณีที่เกิดขึ้นการเสียชีวิตจากการทำศัลยกรรม
กรณีนี้ทำให้สาวใหญ่คนนึงเสียชีวิตค่ะ
ที่ดูดไขมันคือเสียชีวิตอยู่บนเตียงในคลินิกเลยอะค่ะทีนี้ลูกชายของผู้ตายเนี่ยนะ เขาพูดมาคำนึงเขาบอกว่า คือเหตุผลที่แม่ตายเชื่อว่าส่วนหนึ่งอะคลินิกอะไม่ยอมรีบส่งแม่ไปโรงพยาบาลเพราะคลินิกเขาพูดว่าไม่อยากที่จะเป็นคดีความ นี่ หรือเปล่า ส่งโรงพยาบาลช้าหรือเปอืมอ้าวแบบนี้ ก็ได้เหรอ เออ ครับล่าเลยทำให้ แม่เสียชีวิต ทีนี้การที่จะไปดูดไขมันเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆต้องดูสถานที่ที่มันเชื่อถือได้ มีใบประกอบเวชกรรมต่าง อืม
ดูความรู้ความสามารถของแพทย์ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะโดยเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยที่วัดบำเพ็ญเหนือซอยเสรีไทยที่เขตมินบุรีเนี่ยตัวนายถาวรถาวรวัดคงแก้วซึ่งเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาร้องเรียนเรื่องนี้กับสื่อมวลชนค่ะโดยทางด้านอดีตรองผู้ว่านครศรี

ความว่าเขาเซ็นเพื่อจะมอบชีวิตให้ ทีนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไรซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ ระบุมาบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมาจากระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวอันนี้เป็นข้อมูลจากหมอที่มีการชันสูตรนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมอืมครับ ดูฝั่งลูกชายของผู้ตายหน่อยค่ะลูกชายก็
แล้วคลินิกพูดอีกด้วยนะเป็นประโยคที่เจ็บช้ำใจมากเลยบอกว่าตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณแม่ไปแล้ว อ้าวแล้วพูดอย่างงี้กับลูกเขาแล้วยังไงครับเนี่ย เออก็นี่ไงคะ ลูกชายก็ตกใจมากอะว่าแบบอ้าวไม่ยอมส่งแม่ไปโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ทันสมัยกว่าพร้อมกว่าไม่แน่อาจจะยื้อชีวิตคุณแม่ได้ก็ได้แต่ว่าใช้เหตุผลแค่ว่าไม่อยากเป็นคดีความ ทีนี้พอลูกชายเขาได้รับโทครับ
รศัพท์แบบนี้ก็เลยรีบบอกกับพี่สาว พี่สาวก็คือลูกสาวอีกคนหนึ่งของผู้ตายเนี่ยนะคะ นางสาวอัยมิน อิทธิรนันท์บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณแม่เนี่ยนะอายุ ห้าสิบสี่ แล้วก็จริง แต่คุณแม่ก็เป็นคนที่รักสวยรักงาม ก่อนที่คุณแม่จะตัดสินใจไปดูดไขมันที่คลินิกแห่งนี้จริงๆคุณแม่หาข้อมูลนะคะ คือไปหาข้อมูลไปปรึกษากับโรงพยาบาลเอกชน ไปปรึกษากับคลินิกหลายต่อหลายที่ ท้ายที่สุดคุณแม่ตัดสินใจมาดูดไขมันกับคลินิกแห่ง

ไหมแล้วการเสียชีวิตของแม่จะเป็นยังไงจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางผู้กำกับสน.หัวหมากเนี่ยบอกแล้วนะบอกว่าเชิญหมอเชิญผู้ช่วยแพทย์แล้วก็พยาบาลที่อยู่ในคลินิกเนี่ยสอบปากคำไปแล้วหกปากซึ่งตอนนี้รายละเอียดต่างๆอยู่ในสำนวนนักข่าวพยายามสอบถามตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้อยู่ในสำนวนจริงๆเปิดเผยไม่ได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเชิญญาติของผู้ตายเนี่ยมาให้ปากคำยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ รวมถึงทางรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
โดยทางด้านอธิบดีเนี่ยนะคะบอกว่าจะเข้ามาตรวจสอบสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าคลินิกเนี้ยมีการขอใบอนุญาตประกอบเวชกรรมถูกต้องหรือเปล่า
รวมถึงใบประกอบวิชาชีพของคุณหมอวัย เจ็ดสิบสอง ปีด้วย แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องประจำคลินิก และจะตรวจดูเกี่ยวกับมาตรฐานการรักษา หรือการให้บริการว่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
อันนี้เข้าไปตรวจสอบเมื่อตอนเที่ยงตอนนี้น่าจะยังตรวจสอบอยู่เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงติดตามได้ในช่วงข่าวอื่นๆของเรา
เพราะว่าอะไรเป็นเหตุทำให้ระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวก็ต้องตรวจสอบให้รู้เรื่องนะ